จากเดินสายช่วยคนที่ตกทุกข์ได้ยากอะไรมากมายแล้ว
ไปช่วยช้างที่ปางช้างหลายต่อหลายที่ก็แล้ว

ไปช่วยเหลือน้องลิงค่ะ

แต่ว่าถ้าคนแพ้ทุเรียนก็จะเหม็นกินนะ

ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทางพี่บินทั้งพี่เอกพันธ์เนี่ย

ไปจัดเขาเรียกว่าเป็นแบบบุฟเฟ่โต๊ะจีนให้กับลิงเลย
จัดที่สารพระการแล้วก็ลิงที่พระปังสามยอดจังหวัดลบบุรี
หลังจากที่ทางจังหวัดเนี่ยค่ะได้มีการทำเรื่องไปขอความช่วยเหลือกับทางมูลนิธิ
เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ก็เลยทำให้ไม่มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวเลย

ลิงก็อดอยากใช่ไหมมันก็เกิดการทะเลาะกันแย่งอาหงอาหารกันชิงอาหารกัน
คือมันสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนแถวนั้นด้วยนะคะ
เพราะว่าก็แม้ลิงมาทะเลาะแย่งอาหารกันอย่างที่เราเห็นข่าวก็เยอะ
ก็ทำเอาชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยต้องบอกว่านอกจากลิงที่อิ่มน้ำสำราญนะ
ชาวบ้านในพื้นที่เขาทราบซึ้งในน้ำใจของสองพี่น้องกู้ภัยใจพระมากเลย
จากนั้นนะคะสองพี่น้องใจบุญก็เข้าร่วมพิธีรับมอบเทวรูปพระนารายหินทรายโบราณค่ะ

นี่เลยเป็นเทวรูปเก่าแก่โบราณที่ทรงคุณค่าด้วยนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหประเมินมูลค่าราคาไม่ได้เลยนะ
ประดิษฐานไว้ให้กับประชาชนได้สักการะบูชาที่ศาลพระการเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ
เห็นแบบนี้แล้วแหมชื่นใจนะคือจริงนะเราเนี่ยอาจจะไม่ได้รับความช่วยเหลืออะไรจากพี่บิน
แต่ขนาดเราได้ดูข่าวได้อ่านข่าวได้ติดตามเรายังซึ้งใจเลยเพราะว่าไม่ใช่แค่คนที่ได้รับความช่วยเหลือนะคะ
เดี๋ยวก็จะไปกันอีกหลายจังหวัดด้วยเป็นกำลังใจให้เนาะ